โอ้โหดูสิมีทะเลหมอกเขาบอกว่ามันจะหนาว
ดิฉันก็แต่งตัวไม่อ่านไลน์กลุ่มเลยนะคะคิดว่ามันจะหนาวมากนะคะ
โอ้โหมาเต็มขนาดนี้แต่มันไม่หนาวขนาดนั้นค่ะ
เดี๋ยวรอกันสักพักนะคะสำหรับลมหนาวนะคะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมติดตามรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรานะคะ
ตอนนี้ความหนาวเนี่ยมันจะหนาวเฉพาะบริเวณยอดดอยและยอดภู
แต่ภาคใต้ค่ะคือภาคที่เราเป็นห่วงมากที่สุดนะคะ
เพราะว่าช่วงนี้ค่ะฝนตกชุกให้ระวังน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันด้วย
หกจังหวัดนี้นะคะนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสค่ะ
ระวังไว้ให้ดีช่วงนี้นะคะลมมรสุมค่ะก็คือลมตะวันออกพัดเข้ามาในอ่าวไทย
แล้วก็พัดพาเอาความชื้นหรือว่าเอาฝนเข้ามามาแบบเต็มด้วยนะคะ
ประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำที่พบที่บริเวณประเทศมาเลเซียค่ะ
โอ้โหสองอย่างนี้บวกกันค่ะฝนตกหนักจริงนะคะ
นี่ค่ะหย่อมความกดอากาศต่ำปรากฏที่ประเทศมาเลเซีย
แต่ทีนี้นะคะปัจจัยที่ทำให้สภาพอากาศของประเทศไทยเป็นอย่างไร
นี่คือภาพนะคะภาพที่จะเห็นว่าเส้นโค้งสีแดง
นี่คือลักษณะของเส้นที่มันก่อให้เกิดความชื้นนะคะ

แสดงว่าประเทศไทยยังคงมีฝนตกอย่างต่อ
เนื่องสลับกับความหนาวที่เริ่มมาแตะแล้วเส้นสีฟ้านะคะ
ค่ะเริ่มมาแตะที่ภาคเหนือตอนบน
ลักษณะแบบนี้นะคะอ้าวแล้วหนาวอะจะมาเมื่อไหร่
ประกาศไปตั้งแต่ที่สองตุลาเอ่อสองพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ใจเย็นค่ะเจ็ดถึงแปดมาที่ภาคเหนือและภาคอีสานตอนบน
กรุงเทพมาเมื่อไหร่อุ้ยสุดสัปดาห์หน้านู่นแหละค่ะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะและจะสังเกตยังไงนะคะ
สังเกตว่าฝนเขาจะตกลงมาก่อนตกแบบฮาใหญ่เลยค่ะ
พอตกปุ๊บมันจะหนาวทันทีนะคะ
พอพูดถึงเรื่องของฝนตรวจสอบเรื่องของฝนตามช่วงเวลากันหน่อย
นี่คือช่วงเช้าเช้าเช้าเนี่ยภาคใต้เห็นไหมคะ
หนักเน้นภาคใต้เอาเป็นแบบนี้ค่ะ
ตกทั้งวันทั้งคืนตกตลอดเวลา
มาตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะเห็นไหมคะเต็มไปหมดเลย
ไม่ว่าจะเป็นที่ในทะเลและบริเวณชายฝั่งนะคะ
ลักษณะของฝนเขาจะพัดขึ้นมาจากทะเล
แล้วก็พัดขึ้นชายฝั่งแบบนี้นะคะเห็นไหมคะ
ทำให้คลื่นค่ะบริเวณอ่าวไทย
ตั้งแต่ช่วงจังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปค่ะ
คลื่นสูงค่ะช่วงนี้งดออกจากฝั่งก่อนนะคะ
ตรวจสอบสภาพอากาศแบบนี้แล้วนะคะ
ภาคใต้ฝนตกหนักภาคอื่นล่ะฝนไม่ค่อยตก
แต่น้ำก็ไม่ได้ไปไหนนะคะนี่ค่ะ
ลมหนาวมาภาคใต้ฝนตก
ที่นครราชศรีมาฝนตกน้อยลงแต่น้ำที่ตำบลกระสอน
ถนนทางเข้าหมู่บ้านตะแบกค่ะเป็นจุดเชื่อมต่อบ้านดงน้อย
ถูกกระแสน้ำจากลำลำสะแทกกัดซะ

วันก่อนปอพค่ะเอาสะพานแบรี่มาตั้งให้แบบชั่วคราว
ไม่อยู่ค่ะพังอีกค่ะ
หมู่บ้านถูกตัดขาดหลายวันแล้วล่ะ
ล่าสุดเจ้าหน้าที่ไปแก้ไขอีกรอบแล้วนะคะ

เปิดให้ชาวบ้านพิมายใช้สัญจรเข้าออกหมู่บ้านได้แล้ว
จะพังอีกไหมล่ะเนี่ยเป็นห่วงนะคะ

เป็นจุดแรกไงคะที่ลมหนาวเข้ามา
ได้ไฟฉายไปเลยค่ะลมหนาวมาแล้วนะคะ
ชาวบ้านตำบลท่าจำปีอำเภอเมืองพยาว
ได้ยินเสียงเนี่ย ยิ้มเลยค่ะ
คว้าอุปกรณ์ไปจับจิ้งโกร่ง
จิ้งโกร่งก็คือจิ้งหรีดตัวใหญ่อะค่ะ
คืนนึงได้ประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ตัว
แล้วราคาในตลาดตอนนี้ดีมากเลยค่ะ

เขาไม่ได้นับเป็นกิโลกรัมค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เขานับเป็นตัวค่ะตัวผู้สองบาท

ผู้หญิงต้องแพงค่ะสามบาท
เอาไปทอดเอาไปนึ่งเอาไปคั่ว
ตำน้ำพริกก็ได้เป็นเมนูยอดฮิตของชาวเหนือ
ในช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้เลยค่ะ

ดิฉันทราบดีนะคะว่าช่วงนี้การตั้งแคมป์มันฮิตมาก
ที่บริเวณภาคอื่นภาคเหนือภาคอีสาน

ห้ามก่อนยังก่อนช่วงนี้ฝนตกหนักจริง

ตอนนี้อยู่ที่หนองบัวลำพูนะคะ

ฉันไปชมความสวยงามของทะเลหมอกกันก่อนนะคะ
โอ้ย อ่า สวยมากเลย คด เลี้ยวพันเกี่ยวไม้ใหญ่